มาดูกรณีการพบซากเสือในวัดป่าหลวงตาบัวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
วันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าการสืบสวนสอบสวนในประเด็นดังกล่าวค่ะ
ซึ่งได้มีการแต่งตั้งรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเป็นหัวหน้าชุดในการดูแลสำนวนคดี
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
คดีพบซากเสือจำนวนมากในวัดป่าหลวงตาบัว

ให้เร่งติดตามเกี่ยวกับการลักลอบค้าสัตว์ป่า
และให้ตรวจสอบดูการสืบสวนสอบสวน
ให้เกิดความโปร่งใสถูกต้อง

ก่อนหน้านี้นายอดิศรนุชดำรงรองอธิบดี
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
เดินทางเข้าพบพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติ
เพื่อนำรายละเอียดเพิ่มเติมทางคดี

ภายในวัดป่าหลวงตาบัวของกรมอุทยาน
มอบให้เพื่อเป็นแนวทางในการสืบสวนสอบสวน
โดยมีหลักฐานสำคัญก็คือสำเนาเอกสารข้อตกลง
ระหว่างเจ้าอาวาสวัดป่าหลวงตาบัวกับทางประเทศลาว
ในการแลกเปลี่ยนเสือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ซึ่งมีความเป็นไปได้นะคะว่ามีขบวนการค้าเสือข้ามชาติ
และมีการค้าสัตว์ป่าเกิดขึ้นจริงโดยใช้วัดเป็นสถานที่พักสัตว์
ขณะที่ผลตรวจซากเสือโครงที่ตรวจยึดได้จากวัดป่าหลวงตาบัวตอนนี้ยังไม่แล้วเสร็จค่ะ
เพื่อยืนยันผล ดี เอ็น เอ และตรวจหาสายพันธุ์
ว่าลูกเสือที่พบเป็นลูกเสือจากพ่อแม่ที่เลี้ยงไว้ในวัดหรือไม่
คาดว่าใช้เวลาหนึ่งเดือนถึงจะรู้ผลนะคะ